ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะเกิดเหตุหลานชายเมาสุราค่ะ
คว้ามีดอิโต้นะคะไปฟันหน้าผากป้าของตัวเอง

หลังจากก่อเหตุแล้วยังถือมีดอิโต้เพชรฆาตไปหาเพื่อนบ้าน
แล้วบอกว่าผมเพิ่งฆ่าป้าตายไปดูป้าทีนะคะ
แล้วหลังจากก่อเหตุเสร็จเรียบร้อยไม่ได้ไปไหนไกลค่ะ
ไปอยู่บ้านน้าห่างไปไม่กี่เมตรเท่านั้นเองนะคะ
ตำรวจไปตามจับกลุ่มมาได้แต่ผู้จาโวกวนมากเลยนะคะ
ถามอีกอย่างตอบอีกอย่างนะคะ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามตอนนี้ตำรวจตั้งข้อหาไว้แล้วนะคะ
ก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมานี่เองนะคะ
ที่บ้านหลังหนึ่งในอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
เจ้าหน้าที่ไปพบศพนางหมู่แก่นไทยหรือว่าป้าอ๋อง
อายุหกสิบสองปีค่ะเสียชีวิตอยู่บนที่นอน
สภาพเนี่ยมีบาดแผลถูกฟันที่หน้าผากเป็นแผลชะกัน
เลยยาวประมาณ ห้าถึงหก เซนติเมตรและมีรอยฟกช้ำที่หน้าอกด้วย
ส่วนที่ประตูพบร่องรอยถูกมีดฟันจนเป็นรูพังเสียหายเลยนะคะ
ตำรวจจับกลุ่มตัวนายวัชรชัยชินอาจหรือว่าในแม็กซ์อายุ ยี่สิบแปด ปี
เป็นหลานชายของผู้ตายและเป็นผู้ก่อเหตุ
ยึดมีดอีโต้ความยาวสิบแปดนิ้วที่ใช้ในการก่อเหตุไว้ด้วยนะคะ
นางทองจันจันพงศ์อายุสี่สิบสามปีญาติของผู้ตายค่ะ
เล่าว่าผู้ตายไม่มีสามีไม่มีลูกพักอยู่กับในแม็กซ

ก่อนเกิดเหตุในแม็กซ์เนี่ยเห็นว่าในแม็กซ์ไปดื่มสุรากับเพื่อน
แต่ดื่มเสร็จแล้วเนี่ยแวะซื้อเหล้าขาวกลับมานั่งดื่มต่อค่ะ
แคร่หน้าบ้านนี่คือในแม็กซ์นะคะคนก่อเหตุนะคะ
จากนั้นประมาณสี่ทุ่มครึ่งเห็นในแม็กซ์เดินเข้าไปในบ้าน
ใช้มีดอิโต้ฟันประตูห้องนอนของป้าซึ่งนอนหลับอยู่
แล้วก็พังประตูเข้าไปจากนั้นใช้มีดอิโต้ฟันหน้าผากป้าของตัวเองเสียชีวิตค่ะ
เท่านั้นไม่พอนะคะเดินถือมีดอิโต้เนี่ยไปบอกญาติที่อยู่บ้านใกล้เคียงเนี่ย
บอกว่าให้ไปดูป้าอ๋องหน่อยแม็กฆ่าป้าอ๋องตายแล้วบอกแบบนี้นะคะ
ญาติก็บอกว่าโอ้โหเดินมาขนาดนั้นก็ไม่กล้าเดินเข้าไปดูนะ
ก็โทรบอกญาติอีกคนหนึ่งให้เข้ามาดูแทนเพราะว่าญาติที่ไปบอกเนี่ยเป็นผู้หญิงเหมือนกันนะคะ
หลังจากนั้นในแม็กซ์เดินไปที่บ้านของนางโสภาศรีหะวงอายุห้าสิบปีนะคะ
เป็นบ้านของน้าสาวอยู่ห่างกันไปไม่กี่เมตรเท่านั้นเองค่ะ
เขาไปทำอะไรไปรับมีดอีโต้กับก้อนหิน
ก่อนที่จะเดินเข้าไปในบ้านของตัวเองที่ฆ่าป้าไปเนี่ยนะคะ
จากนั้นตำรวจเข้าไปตามจับกลุ่มตัวไว้ได้เอาไปสอบปากคำที่สถานีตำรวจนะคะ
อย่างไรก็ตามวันนี้ตำรวจพิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่ไปที่บ้านเกิดเหตุอีกครั้งนะคะ
เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงเพราะว่าเมื่อคืนเนี่ย
หลังจากที่นำตัวในแม็กซ์ไปสอบปากคำพูดจาวกไปวนมาถามอีกอย่างตอบอีกอย่างนะคะ
ในขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปที่บ้านเนี่ยมีชาวบ้านไปร่วมสังเกตการณ์ด้วยเป็นจำนวนมาก
สิ่งที่ตำรวจไปพบอยู่ในบ้านคือยาจิตเวชค่ะจากโรงพยาบาลวังโป่ง
น้าสาวชื่อว่านางโสภาเนี่ยนะคะที่ในแม็กซ์ไปหลบซ่อนตัวช่วงแรกเนี่ย
บอกว่าผู้ต้องหาเนี่ยอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงแต่ส่วนใหญ่แล้วจะเห็นว่าอารมณ์ดี
ไม่เคยทะเลาะกับใครแต่ชอบดื่มสุราและไม่รู้ว่าผู้ตาย
ก็คือป้าได้จัดยาให้หลานกินทุกวันหรือไม่
ซึ่งก็หมายถึงยาจิตเวทจากโรงพยาบาลวังโป่งนะคะ

ที่ว่าทำร้ายป้าฆ่าป้านี่ไม่รู้ว่าสาเหตุอะไรนะแกจะจัดยาให้หลานกินหรือเปล่าเพราะว่า
เป็นหลานนี่เขาป่วยเป็นโรค
มาหลายปีแล้วแล้วกินยาไม่ต่อเนื่องบ้าง ได้กินทุกวันหรือเปล่าก็
ไม่รู้ป้าจัดให้กินหรือเปล่ารู้ว่าเปล่าผมรู้แล้ว
มาถึงที่นี่ แล้วเข้ามาโวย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
การดร ดรสั่งให้ผมทำอย่างนั้นอย่างนี้ สั่งให้ผมทำนั่นทำนี่ เขาบอกนะ ผู้สื่อข่าวของเรานะคะนอกจาก
ไปคุยกับน้าสาวที่พูดถึงเรื่องของไม่ทราบ
ในแม็กซ์เนี่ยได้ทานยาทุกวันหรือเปล่าเนี่ยนะคะ
ก็ไปพูดคุยกับหลานชายด้วยนะคะหลาน
ของผู้ต้องหาให้ความคิดเห็นไปในทิศทางเดียวกันก็คืออาจจะกินยา
ไม่ค่อยต่อเนื่องประกอบกับมีการดื่มสุราด้วย
อาจจะทำให้อาการกำเริบจิตหลอนก่อเหตุฆ่าป้าของตัวเอง
อย่างไรก็ตามในระหว่างที่รอพิสูจน์ว่าในแม็กซ์เนี่ย
เป็นผู้ป่วยทางจิตเวชหรือเปล่านะคะตำรวจต้องตั้งข้อกล่าวหาฐานความผิด
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแต่ผู้ต้องหาตอนนี้ก็ยังคงให้การวกไปวนมาอยู่เลยนะคะ
ตอนนี้ถูกควบคุมตัวอยู่ที่โรงพักและตำรวจก็จะสอบปากคำเพิ่มเติมต่อไปนะคะ